ปฐุมธานีเนี่ยมีคดีผู้หญิงคนหนึ่งถูกแทงเสียชีวิต
แต่ว่าดูแล้วตัวละครนี่ก็เยอะเหลือเกินนะฮะแล้วก็ไม่ยอมบอกความจริงตั้งแต่แรกด้วย
เพราะตอนแรกที่เขาถูกแทงแล้วบาดเจ็บเนี่ยมีคนพาใส่ท้ายรถกระบะไปคลินิก
แล้วบอกว่าถูกรถชนมา พยาบาลที่คลินิกมาดูอ้าวมีแผลถูกแทง
เนี่ยฮะกระบะคันนี้เนี่ยแล้วเขาก็เสียชีวิตศพยังอยู่ท้ายรถอยู่เลย

ตอนตำรวจมานะครับมีภาพจากกล้องวงจรปิดด้วยนะครับ
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดใกล้กับคลินิกแห่งหนึ่งนะครับ
ที่สามารถจับภาพนาทีที่รถกระบะสี่ประตูสีดำคันนี้
ขับเข้ามาจอดที่หน้าคลินิกย่านลำลูกกา
ตำบลลาดสวายอำเภอลำลูกกาจังหวัดปฐุมธานี
เนี่ยครับเห็นไหมฮะมาจอดแบบนี้นะครับ
ท้ายกระบะมีหญิงสาวคนหนึ่ง
อยู่ในสภาพนอนหงายบาดเจ็บอยู่
พยาบาลที่อยู่ในวันเกิดเหตุบอกว่ารถกระบะคันนี้มีผู้หญิงสูงวัยเป็นคนขับ
แล้วก็มีหญิงสาวอีกคนนึงวิ่งลงมาบอกว่าช่วยไปห้ามเลือดให้หน่อย
มีคนถูกรถชนมาแพทย์กับพยาบาลที่คลินิกก็รีบวิ่งออกมาเพื่อจะไปช่วย
พอไปตรวจสอบไปพบปรากฏว่าผู้บาดเจ็บเนี่ย
มีบาดแผลถูกแทงใต้ราวนมด้านซ้ายหนึ่งแผล
ก็เลยบอกว่าอ้าวนี่ถูกแทงนี่พาไปส่งโรงพยาบาลดีกว่าไหม
จังหวะนั้นหญิงสูงวัยคนขับรถกระบะลงมาจากรถแล้วก็พยายามโทรศัพท์หาใครสักคนหนึ่ง
แล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์มาจอด
มาคุยกับหญิงสาวที่ไปขอความช่วยเหลือที่คลินิกคาดว่าคงจะรู้จักกันหมด
ค่ะ ก่อนที่ทั้งหมดอยู่ดีแยกย้ายหายกันไป
ทิ้งไว้แต่ผู้บาดเจ็บที่ท้ายรถกระบะซึ่งเสียเลือดมากจนที่สุดแล้วก็เสียชีวิต
หลังเกิดเหตุนะครับตำรวจสพคูคศก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุครับ

มันเกิดขึ้นที่บ้านพักหลังหนึ่งในหมู่บ้านอยู่เจริญ๒
ตำบลลาดสวายอำเภอลำลูกกาจังหวัดปฐุมธานี
หลังจากที่ตำรวจสอบสวนแล้วพบว่าบ้านหลังนี้อยู่ไม่ไกลจากคลินิก
เป็นบ้านของเพื่อนผู้ตาย
หลังจากผู้ตายมาอาศัยอยู่ได้เพียงสี่วัน
เนื่องจากผู้ตายทะเลาะกับสามีมา
ช่วงเย็นวันเกิดเหตุก็คือวันที่สิบหกตุลาคม
สามีของผู้ตายชื่อว่านายทรงสิทธิโอสดหรือว่านายเสือ
อายุสามสิบสองปีมาง้อขอคืนดี
แต่ไม่สำเร็จมีปากเสียงกัน
ในเสือเลยใช้มีดแทงภรรยา

แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์ของผู้ตายหลบหนีไปด้วย

วันนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีคุณระวีการแก้ววิจิตรลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังเกิดเหตุนะครับ
ก็ไปเจอคุณยายคุณยายเนี่ยอาศัยอยู่ที่บ้านหลังเกิดเหตุเลย
บอกว่านางสาวราพรผู้ตายเนี่ยมาบอกกับหลานสาวซึ่งเป็นเพื่อนกัน
บอกว่าจะขออยู่ด้วยสักพักนึงเพราะว่าทะเลาะกับสามีมา
หลานสาวก็เห็นใจเพื่อนก็เลยให้อยู่
ระหว่างที่นางสาวราพรอยู่ก็ช่วยยายทำงานบ้งงานบ้าน
จนกระทั่งวันหนึ่งสามีมาถามหาที่บ้าน

เขาเป็นเพื่อนกับปุ้ยเขาก็เข้าไปหาปุ้ย
แล้วเขาก็เขาก็เล่าให้ฟังว่าเขาอะผัวเขาในประเทศเขาออกมาทุบตีเป็นรอย

ตอนนั้นคุณยายอยู่ด้วยไหม
อยู่หรอกอยู่ในบ้านแต่ได้ยินเขาพูดกัน
ได้ยินก็พูด แล้วทีนี้มันก็มันก็ มาอยู่พูดแล้วมันก็อยู่ลุงเขาขอให้อยู่อะ
แล้วอยู่ไม่นานหรอกแล้วเดี๋ยวเขาก็จะไปหาแม่เขา
เขาพูดอย่างนี้ตอนนี้ขอพักผ่อนพักผ่อนพักใจอะไรอย่างนี้นะ
เสร็จแล้วเขาก็เปิดเสื้อเปิดแสงให้หลานฉันดูอะฉันไม่ได้เห็นหรอก
เปิดมีรอยบกช้ำไปหมดเลยอะผัวก็ทุบผัวก็นั่นเอาแต่ยาง
เห็นได้ยินแค่ได้ยินได้ยินเอานะเห็นเขาคุยกันอะ
เอาสายยางตีทั้งตัวอะไรอย่างนี้นะให้อมเท้าผัว ถ้าถ้าไม่อม
ถ้าไม่อมเขาคงจะมีปฏิกิริยาอะไรมั้งนั่นน่ะ
อันนี้เป็นคำบอกเล่าที่คุณยายได้ยินวันนั้น ใช่ มาอยู่บ้านเปล่า
ฉันก็บอกอยู่ข้างในนะฉันก็พูดไปอย่างนี้แล้วเขาก็ไม่พูดอะไร
เขาก็เดินเข้าไปเขาถือมีดถืออะไรฉันก็ไม่เห็นเขาถืออืม
ไม่ได้ดูมีพิรุษ ดูมีพิรุธไหม พูดจาดีไหม อ่าไม่มีไม่มีพิรุธอะไร
ดีพูดจาดีแล้วเสร็จแล้วพอเข้าไปสักพักน่ะฉันนึกไง
ฉันก็เดินเข้าไปเดินเข้าไปก็เห็นเมียเขานั่งปุ๊บปุ๊บอะ
เขาโดนแทงเข้าไปแล้วแต่ฉันไม่เห็นเลือดแล้วทีนี้เห็นเขาถือมีดอยู่
ฉันก็กลัวเขาจะแทงจะแทงใหม่อะไรอย่างเงี้ยเขาบอกขอมีดเถอะ
ค่อยพูดกันฉันก็ว่าอย่างนี้ว่า แล้วเขาพูดว่ายังไงบ้าง?
เขาก็พูดกับเมียเขาไม่พูดกับฉัน เขาบอก อ่า แต่คุณยายพยายามห้าม
เขาบอกจะไปบ้านไหมเขาถามจะไปไหม อ่าแล้วทีนี้ก็ค่อยรุนแรงขึ้นอีกหน่อย
เขาบอกถ้าอยากตายอะไรฉันก็จำไม่ค่อยได้แล้วถ้าอยากตายอะไรก็ไม่รู้
ถ้าไม่อยากตายก็ ก็ไป อืม ทีนี้คุณผู้ชมคะเราจำลองภาพเหตุการณ์จากคำบอกเล่าของคนที่อยู่ในเหตุการณ์ตอนเกิดเหตุนะคะ
เราทำเป็นกราฟิกจะได้เข้าใจง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะในเสือคนก่อเหตุนะคะ
เขาตามไปง้อขอคืนดีกับผู้ตายนะคะพอไปถึงเจอคุณยายก็เลยถามว่าภรรยาของเขาอยู่ไหม
คุณยายก็ตอบไปว่าอยู่ข้างใน ในเสือก็เดินปรีไปหาภรรยาในห้องนอนแล้วก็พกมีดไปด้วยค่ะ
จากนั้นในเสือกับผู้ตายเขาก็คุยกันนะคะคุยกันแล้วก็ทะเลาะกันมีปากเสียงกัน
ในเสือเอามีดที่พกไปอะค่ะแทงภรรยา จากนั้นครู่หนึ่งคุณยายเดินมาเห็น
ผู้ตายก็นั่งเอามือกุมท้องเอาไว้นะคะเพราะว่าถูกแทง แล้วก็สังเกตเห็นในเสือเนี่ย
ถือมีดอยู่ด้วยคุณยายก็เลยเข้าไปห้ามบอกว่าให้คุยกันดีๆเนี่ยค่ะ
ทีนี้ก็เลยบอกในเสือว่าให้ช่วยพาไปส่งโรงพยาบาลหน่อย
ในเสือก็เลยตะโกนเรียกให้คนมาช่วยกันนำร่างของภรรยาขึ้นรถกระบะไปที่คลินิกนะคะ
แม่ของในเสือนี่แหละเป็นคนขับรถกระบะ แล้วก็มีเพื่อนของผู้ตายนั่งไปด้วย
ในเสือขี่รถจักรยานยนต์ของภรรยาหลบหนีไปเนี่ยค่ะ
มีรอยแผลจากการถูกแทงที่ราวนมด้านซ้าย
จากนั้นเนี่ยก็ได้เรียกผู้หญิงที่ขับรถกระบะ
พาผู้ตายไปคลินิกไปสอบสวนนะคะก็คือแม่ของคนก่อเหตุนี่แหละ
แม่ของในเสือคนก่อเหตุให้การแบบนี้
บอกว่าผู้ตายคบหากับลูกชายของแม่

ผู้ตายหนีออกจากบ้านไปอยู่บ้านเพื่อน
พอสอบถามเพื่อนสนิทของผู้ตายก็รู้ว่า
สามีของผู้ตายมาตามง้อแต่ง้อไม่สำเร็จ
หลังเกิดเหตุแม่ของในเสือผู้ก่อเหตุ
เป็นคนขับรถพาผู้ตายไปที่คลินิก
เพื่อจะขอความช่วยเหลือแต่สุดท้ายก็ทิ้งเขาไว้หลังรถกระบะค่ะ
จนเขาสิ้นใจคาท้ายรถกระบะแบบนี้

ตำรวจสพคูคศตอนนี้มุ่งประเด็นไปที่ความขัดแย้ง
มาจากเรื่องของสามีภรรยาล่ะครับ
กำลังติดตามจับกลุ่มตัวตัวสามีที่ก่อเหตุอยู่
เส้นทางที่คาดว่าจะหลบหนีตอนนี้ก็กำลังแกะรอยอยู่นะครับ
ก่อนหน้านี้ก็สามารถติดต่อแม่ของนายเสือได้แล้ว
แม่ก็บอกว่าก็เดี๋ยวจะเกลี้ยกล่อมให้ลูกชายมามอบตัว
แต่พอเป็นข่าวขึ้นมาเนี่ยปรากฏว่าทั้งแม่ทั้งลูกเลย
ไม่สามารถติดต่อได้แล้วนะฮะ
ส่วนกระแสข่าวที่ออกมาบอกว่า
ในเสือผู้ก่อเหตุใช้ความรุนแรงลักษณะต่างกับผู้ตาย
ตำรวจบอกว่ายังไม่มีข้อมูลเรื่องนี้นะครับ
เนื่องจากเพื่อนสนิทของผู้ตายให้การแค่เรื่องการทำร้ายการแทงกันเท่านั้น
ข้อมูลที่เกี่ยวเรื่องความรุนแรงเนี่ย
เราก็ทราบเพียงแค่ว่าก่อนที่จะมาหาเพื่อน
มีร่องรอยเหมือนมีร่องรอยบอบช้ำตามร่างกาย
ก็บอกว่าเพื่อนถูกทำร้ายเรามีข้อมูลแค่นั้น
แต่ในส่วนอื่นเนี่ยโอเคเราเราไม่มีข้อมูลอันนี้เลยนะครับ
อยู่ในสำนวนมีการทะเลาะกันแล้วก็ถูกทำร้ายนะครับ
แต่ส่วนโดยวิธีการใดเนี่ยเพื่อนเขาก็ไม่ได้บอกให้ทราบเขาก็
เขาก็บอกได้แค่ว่าอ๋อพอดีผู้เสียชีวิตมาพัก
แล้วก็บอกว่าทะเลาะสามีมา แล้วก็มีการถูกทำร้ายมา
มีร่องรอยฟกช้ำดำเขียวมาบ้าง จะเป็นลักษณะแบบนั้นมากกว่า
ทางพนักงานสอบสวนเองเนี่ยก็ขอศาลในการออกหมายจับ
หลังจากนั้นก็มีการประชุมทั้งชุดสืบสวนและสอบสวนที่ที่โรงพักคูคต
แล้วก็มีการแยกแยกกันไปทำงานนะครับ
ไปตามจุดที่คิดว่าคนร้ายน่าจะไป แล้วก็ตรวจสอบในส่วนของทางลับ
ตำรวจจะเร่งสอบสวนพยานแวดล้อมเพิ่มเติมนะฮะ
ต้องเอาอย่างละเอียดว่าใครเกี่ยวข้องบ้างนะครับ
แล้วกำลังรอผลการตรวจเลือดในตัวของผู้ตายจากโรงพยาบาลด้วย
เพื่อรวบรวมหลักฐานต่างนะฮะเอาไปเปรียบเทียบขยายผล
ในการจับกลุ่มผู้ก่อเหตุทั้งหมดโดยเฉพาะผู้ต้องหาคนสำคัญก็คือในเสือ
คนที่แทงเขาตายเนี่ยตอนนี้กำลังเร่งจับตัวอยู่ ค่ะ